มีกล้องหน้ารถเขาจับภาพได้
เป็นคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาซื้อลูกชิ้นกับแม่ค้า
สุดท้ายกระชากสร้อยคอแม่ค้าแล้วแม่ค้าเขาพยายามที่จะตาม
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ คลิปจากกล้องหน้ารถคลิปนี้ค่ะ นี่แหละ
เห็นไหมคุณผู้ชมจังหวะนี้เลยคุณป้าเสื้อเหลือง
พยายามที่จะดึงรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะที่เขาเป็นคนร้ายมากระชากสร้อยเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหมู่หน้าด้านหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองสี่ลำลูกกา
ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาปทุมธานี เกิดตอนบ่ายๆของวันจันทร์นะคะ
แล้วตอนทีมข่าวของเราไปอีกรอบนึงไปทำข่าว เจอคุณป้าคนึงนิดพูนคล้าย
วัย ห้าสิบสอง ปี ก็เล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวของเราฟังนะคะ บอกว่าวันนั้นเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายเป็นวัยรุ่นผู้ชายทำทีมาจะซื้อลูกชิ้นสี่ไม้
พอกินลูกชิ้นหมดแล้วเนี่ยคนร้ายก็ขอซื้อน้ำดื่มด้วย
แล้วจังหวะที่คุณป้าคนึงนิดเนี่ยยื่นแก้วน้ำส่งให้
คนร้ายกระชากสร้อยคอห้าสิบสตางค์แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับหนีไปเลยค่ะ
ทีนี้คุณป้าคนนึงนิดเองก็พยายามจะดึงคนร้ายเอาไว้แต่ว่าถูกลากไง
จนล้มแล้วก็ครูดไปกับพื้นถนนสร้อยคอก็ขาด
คนร้ายได้สร้อยไปแค่ครึ่งเส้นนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณป้าคนึงนิดหน่อยค่ะ
ก็ถามว่าดูสิคุณคุณป้าเป็นอะไรมากไหม
เพราะว่าครูดไปกับพื้นถนนเข่ากระแทกเลย
ก็เร่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็ต้องไปแกะรอยคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
ขี่ไปเส้นทางไหนเดี๋ยวจะจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะครับ